ย่าสุดโหดทำร้ายหลานตบเลยเหรอกระชากเลยเหรอ
ใช้ไม้ฟาดไม่ยั้งเลยเหรอนะฮะคือหลานอายุสิบขวบ
คืออยากจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดบ้านเพื่อนนะย่าขอไปหน่อยได้ไหม

จะปัดปัดช่วยปัดช่วยลูกก่อนแม่เฮ้ย

ใหญ่ฟาดเด็กร้องลั่นแบบ

คลิปนี้เนี่ยจบลงตรงที่ผู้

ด่วน ต่อมาครับพลตำรวจ

วัดผะเดิมชิดนะ

ส่วนย่าคนที่ทำร้ายเด็ก

พ่อเนี่ยนะฮะติดคุก

มาสักห้าสิบปีได้ก่อนเกิด

ครับนายพานุวัฒน์สะสม

นะครับแล้วก็เอาตัวมาตรวจ

เด็กชายในเบื้องต้นครับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ก็นะฮะมาบอกว่ามียายใช่ไหมอย่างนั้นเอายายยายไปดูแลก่อน
เดี๋ยวจะพิจารณาว่ายายมีความพร้อมในการดูแลเด็กไหม
แต่เดี๋ยวถ้ายายไม่พร้อมนะฮะเดี๋ยวทางพัฒนาสังคมเนี่ย
ก็จะรับไปดูแลไว้ก่อนฮะ
ตรวจต้องตรวจสุขภาพละเอียดกว่านี้นะฮะ
เพราะดูแล้วเนี่ยความที่เป็นสายเลือดเดียวกัน
มันไม่น่าจะทำร้ายคนกันได้ถึงขนาดนี้มันดูเดือดรุนแรงเกินไปนะครับ